เด็กนี้ไปแน่นอนโตมาก็ยังชอบนะ

แต่ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นวันแม่สุดท้ายแล้วที่จะได้ไปเที่ยวกันกับสวนสัตว์ดุสิต
ปีนี้ก็เลยมีคุณแม่ลูกจูงมือกันไปเที่ยวเยอะทีเดียว
เพราะว่าจะปิดสิ้นเดือนนี้แล้วคุณผู้ชม

ใช่ไปปั่นจักรยานน้ำเนี่ย

พระที่นั่งเนี่ยฮะเป็นวิวด้วยโอ้โหสวยงามทีเดียวนะฮะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยคือชอบไปปั่นกันนะครับ

ประชาชนก็หลั่งไหลไปเที่ยวสวนสัตวศิษฐ์

ก็มีคู่แม่ลูกพากันไปเที่ยวจำนวนมากเลย
คือคักมากเป็นพิเศษนะครับตลอดทั้งวันเลย
ลูกต่างพากันไปชมสัตว์นานาชนิดนะฮะ
ส่วนที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษก็แม่มะลินี่แหละครับ
ฮิปโปโปเตมัสวัยห้าสิบสองปี
ปีนี้เหนื่อยหน่อยนะรับแขกเยอะเป็นพิเศษ

รวมไปถึงนกด้วยซึ่งเป็นนกเงือกที่มีขนาดเล็กที่สุด

ประชาชนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่นะฮะต่างบอกว่า
ถือว่าเป็นวันหยุดและเป็นวันแม่แห่งชาติ
อยากพาลูกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
นอกจากนี้พอรู้ว่าสวนสัตว์ดุสิตจะปิดสิ้นเดือนนี้

ก่อนที่แม่เองก็เคยมาเที่ยวตอนเด็กเหมือนกัน
ก็อยากจะพาลูกมาเที่ยวเหมือนกันตามรอยแม่เช่นเดียวกัน
ไปฟังเสียงของแม่กับลูกที่เขามาเที่ยวกันหน่อยนะครับ
วันแม่หยุดพร้อมกันด้วยแล้วก็ใกล้จะปิดด้วย
ก็เลยพามาเป็นที่ระลึกเก็บภาพเก่าที่เคยมาเมื่อก่อน

เหมือนวันนี้คุณแม่ก็มาย้อนวันวานด้วย ค่ะ

เสียดายเหมือนกันเนอะแต่ก็ไม่เป็นไร
เราก็ยังจดจำในสิ่งที่ดีอะค่ะ
อยากให้ลูกเขาประสบความสำเร็จค่ะ

ก็อยากให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็เขาตั้งใจเรียนค่ะ
แล้วก็ให้เขาประสบ สำเร็จในชีวิตเขาค่ะ
ทางด้านของนายพิทักษ์อุ่นซ้อนนะครับ

ถือว่าเป็นวันหยุดที่มีประชาชนไปเที่ยวมากที่สุดเลย

การเปิดให้บริการของสวนสัตว์นั้นจะมีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
สำหรับวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะฮะ
สำหรับประชาชนที่เข้ามาเที่ยวชมในสวนสัตว์วันนี้

จะมีประชาชนมากขึ้นเป็นลำดับครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันที่ทราบข่าวว่าสวนสัตว์จะเปิดวันสุดท้าย

ก็มีประชาชน เข้ามาชมสวนสัตว์จำนวนมากครับ
สำหรับแผนปฏิบัติงานของทางสวนสัตว์ดุสิต
เปิดให้บริการจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น

ดำเนินการเคลื่อนย้ายสัตว์ออกไป

ภายใต้การบริหารขององค์การสวนสัตว์ หก แห่งทั่วประเทศ
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวนสัตว์เชียงใหม่

สวนสัตว์สงขราสวนสัตว์อุบลราชธานี

พื้นที่แห่งใหม่บริเวณครองหกอำเภอธัญบุรี
จังหวัดปฐุมธานีก็ไกลออกไปอีกสักหน่อย
ใช่ค่ะแต่ว่าพื้นที่ก็จะใหญ่กว่าเดิม

ใช่ใหญ่กว่าเดิมถึงสามเท่าเลยนะคะ
สัตว์ก็จะได้อยู่กันแบบสบายขึ้นนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของสวนสัตว์แห่งใหม่นะ คะ ครับ